แต่เปลี่ยนจากขโมยที่เป็นคนมาเป็นสัตว์
สัตว์นิริอาจจะเป็นขโมยซะแล้ว
โดยเฉพาะลิงตัวแสบ

ทำไง วิ่งราวสร้อยทองนักท่องเที่ยว

เออ นักท่องเที่ยวด้วย ตายแล้วไม่รู้ไปจำมาจากไหน สร้อยทอง โอ้โฮ

พี่กู้ภัยสองคนเขากำลังปีนต้นไม้เนี่ย
เพื่อตามหาสร้อยคอทองคำที่เจ้าลิงเนี่ยมันแอบขโมยไป
ตอนที่นักท่องเที่ยวเขาวางกระเป๋าทิ้งไว้

งานนี้โอ้โหบอกพี่กู้ภัยเหงื่อตกไปตามกันนะ
ต้องใช้เวลากว่าชั่วโมงนึง
ถึงจะได้สร้อยคอทองคำที่เจ้าลิงเอาไปซ่อนไว้ที่ปลายยอดต้นไม้

นายนรงกรจอมประเสริฐค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปีนต้นไม้เนี่ยค่ะ
เขาก็อยากฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่มาเที่ยวที่บริเวณเขาสามมุกแห่งนี้เขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีของมีค่าควรเก็บไว้ในรถนะ
แล้วก็ล็อกรถให้ดีด้วย
ให้ลงมาแต่ตัวหรือว่าเอาเงินติดตัวมาแค่พอซื้อของก็พอ
ไม่ต้องถือกระเป๋าหรือถืออะไรสัมภาระลงมามากมาย
เพราะขนาดเสาวิทยุที่ติดกับรถยังถูกลิงรื้อไปหมดได้เลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถืออะไรลงมาหรอกค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนางสาวเอวารินเนียมพรางเจ้าของสร้อย
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยเดินทางมากับพี่ชายแล้วก็เพื่อนสี่คน
แล้วก็ขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศที่จุดชมวิวเขาสามมุกเป็นที่ระลึกตรงนั้นจะมีจุดชมวิวสวยงามมาก แล้วก็เลือกขึ้นไปบนดาดฟ้าของร้านกาแฟค่ะ
วางกระเป๋าเอาไว้ที่โต๊ะแล้วเดินไปถ่ายรูป
ระหว่างที่เธอวางกระเป๋าแล้วก็เดินไปถ่ายรูป
ก็มีเจ้าลิงหยิบกระเป๋าเธอไป

หรือค้นกระเป๋านำถุงใส่ทองออกมา นี่ลิงหรือคน ทำไมรู้อะ โอ้ย
เฮ้ยจากนั้นลิงก็เลยเอาสร้อยคอในกระเป๋าออกมา
แล้วมาแทะมากัดเล่นแล้วก็กระชากสร้อยขาดออกจากกัน
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาพยายาม
คือพยายามที่จะแบบดึงสร้อยออกจากลิงแล้วนะคะ
แต่ลิงมันทำท่าดุร้ายเหมือนมันจะกัด

แต่ว่าสามารถดึงจี้ทองออกมาได้ส่วนหนึ่ง
ส่วนสร้อยลิงมันเอาไปทั้งเส้นแล้ววิ่งหนีขึ้นต้นไม้ไป
โอ้โหตอนนี้เจ้าของสร้อยทองบอกว่าคือเขาก็ดีใจนะ
ที่พี่กู้ภัยสามารถมาปีนต้นไม้
ถึงที่ซ่อนทองที่ลิงเอาไปแขวนไว้บนยอดต้นไม้
แล้วก็ช่วยเอาทองลงมาได้
ถูกต้องค่ะหลังจากนี้ก็จะจำเป็นบทเรียนเลยนะ
จะได้ระมัดระวังตัวให้มากขึ้น

เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ฝากเตือนนักท่องเที่ยว

หรือที่บริเวณมีลิงไม่ต้องนำของนี้มีค่า

เอาไว้ในรถนะปลอดภัยที่สุด

มันหนีไปแล้ว จะไปก่อเหตุที่ไหนอีกหรือเปล่า
ตัวไหนจำไม่ได้หน้าตาเหมือนกัน